เราเริ่มต้นข่าวสารของเราในคืนวันนี้ด้วยเรื่องของเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดพัทธลุงมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถกระบะตระเวนปักป้ายหาเสียงของผู้สมัครสอสอนะครับ
เลี้ยวรถตัดหน้ากระทันหันทำให้คนขี่แล้วก็คนซ้อนได้รับบาดเจ็บไปสองคน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กูภัยเร่งช่วยเหลือนางสาวจันทิมาหนูกลับอายุ ยี่สิบห้า ปี
และนายภัยทูลหนูกลับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

นอนอยู่บนถนนสายอภัยบริรักษ์ช่วงพัทธลุงลำเป่า

ตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
กลางถนนพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ในสภาพพังยับเยิน

บนถนนมีป้ายหาเสียงของภาคการเมืองหนึ่งตกอยู่
ตำรวจสอบสวนนายสมจิตล่มหมุนอายุห้าสิบแปดปี

ระเวนติดป้ายหาเสียงผู้สมัครสอสอตามถนน
แต่ขณะเลี้ยวกลับรถเพื่อมุ่งหน้าไปทางลำเป่า
ผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองพัทธลุงด้วยความเร็ว
จึงพุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างจัง
ส่วนที่จังหวัดสาแก้วเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม
ใกล้กับสี่แยกสะแก้วบนถนนสุวรรณสอน

ที่เกิดเหตุพบศพเด็กชายเกรียงศักดิ์ดวงตาอายุ สิบสาม ปี
และเด็กชายธีรเทพสิงห์เปียมอายุ สิบสี่ ปี

นอนคว่ำหน้าอยู่บนถนนสภาพศพกระโหลกแตก
ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ในสภาพพังยับเยิน

ก่อนเกิดเหตุมีรถเก๋งสีขาวเฉียวชนรถจักรยานยนต์ที่นั่งซ้อนกันมา สาม คน

รถสิบล้อที่ขับตามหลังมาเบรกไม่ทัน

ซึ่งเป็นคนซ้อนเสียชีวิตคาที่
ส่วนคนขับขี่รถจักรยานยนต์กระโดดหนีเอาชีวิตรอดมาได้วุดหวิด
จากนั้นรถเก๋งกับรถบรรทุกสิบล้อได้ขับหลบหนีไป
ตำรวจเตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เพื่อติดตามคนขับรถทั้งสองคันมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เกิดอุบัติเหตุตรงปากซอยหัวหิน เจ็ดสิบแปด บนถนนเพชรเกษม
ใกล้กับสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหิน โดยที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะสี่ประตูพังเสียหาย
ใกล้กันพบศพนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันวัยเจ็ดสิบปีเสียชีวิต
ในสภาพกระโหลกศีรษะแตกห่างออกไปเล็กน้อยพบรถพ่วงสิบแปดล้อจอดอยู่
ตำรวจสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนเพชรเกษม
ชนท้ายรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทางแล้วเสียหลักล้ม
รถพ่วงที่ขับตามหลังมาเบรกไม่ทันจึงเหยียบซ้ำเข้าที่ศีรษะเสียชีวิตคาที่
ที่จังหวัดนครปฐมเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะ
ตรงจุดกลับรถหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งบนถนนเพชรเกษม
ตำบลสนามจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมทำให้นายวิวัฒน์จิตวิริยานนท์อายุ หกสิบแปด ปี
เจ้าของร้านขายข้าวหมูแดงชื่อดังในจังหวัดซึ่งเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
ที่เกิดเหตุยังพบรถกระบะจอดอยู่ในสภาพหน้ารถมีร่องรอยถูกชน
นายเตรียมหลิววัฒนาอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เสียไร่อ้อย คนขับรถกระบะเปิดเผยว่า
กำลังขับรถมุ่งหน้าโรงพยาบาลสนามจันทร์แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นจุดกลับรถใต้สะพาน ตนเองได้รับสัญญาณไฟเขียว
แต่รถจักรยานยนต์เลี้ยวกลับรถตัดหน้าแล้วเบี่ยงออกเลนซ้ายทันทีจึงพุ่งชนอย่างจัง
กำลังไปไหนคะ เออจะจะไปโรงพยาบาลสนามจันทร์ แล้วมาชนกันได้ไงคะ เออผมของของผมก็มามามา

รถกู้ภัยหน้านะ ทีนี้ พอบางตรงเนี้ย
สิบล้อมันเลี้ยวมันแนบ แนบเสร็จแล้วสิบล้อมันแนบทีนี้ลุงนั่นแหละเขาขับแล้วเขาปาดออกสิบล้อไปว่าเหมือนจะไปชิดซ้าย ทีนี้ผมมาเลนกลางเลยไม่รู้จะทำไง ก็ ถ้าเขาเขาเขายูเทิร์นออกมา รถเครื่องตัดหน้าเหรอคะ
เทิร์นออกมาแล้วเขาเขาเขา

ตำรวจเตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจสอบข้อที่จริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ปิดท้ายที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เสียหลักชนต้นไม้แล้วตกคูน้ำริมถนนอ้อมค่าย
หมู่ห้าตะบนปากภูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ที่เกิดเหตุพบศพนางรัฐดาจันทรวิมลอายุ สี่สิบสาม ปี
แม่ค้าขายอาหารเสียชีวิตในสภาพมีบาดแผลชะกันที่หน้าผาก
โดยมีลูกสาววัยสิบเจ็ดปีที่ได้รับบาดเจ็บยืนรอขอความช่วยเหลือ
กู้ภัยจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจากการสอบถามทราบว่า
สองแม่ลูกขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างกลับจากตลาด
แต่คาดว่าผู้เป็นแม่ซึ่งเป็นคนขับขี่อาจจะหลับใน
พุ่งชนต้นไม้แล้วตกลงไปในคูน้ำข้างทาง